ต่อที่สาวสารพัดคอนเทนต์กันหน่อยดีกว่า
คนนี้ตัวแม่เลยนะคุณนุ่นวรนุษย์
เอาจริงกิจกรรมชีเยอะมากนะ

เล่นสเก็ตเอยโรโลเบลดเอยรับลมชมวิวธรรมชาติ

เพราะว่าสถานที่ในภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย

ไม่รู้ตอนนี้อัพเลเวลไปหรือยังนะคุณผู้ชมนะ
คุณนุ่นเนี่ยช่วงที่ผ่านมาบอกเลยว่า

นุ่นก็หากิจกรรมคลายเครียดหน่อยแก้เบื่อ

ว่าจะเป็นเล่นไอซ์เก็ตโรเลอร์เบลด

หรือว่าจะเป็นฟิลแบบนั่งชิววัดภาพสวยในสวนสนามย่า
อะไรอย่างนี้คือชีวิตดีเพลินตาไปหมดเลย
ต้องบอกเลยว่าอย่างที่เธอพรีเซนต์ออกมาในโซเชียลของพี่นุ่นนี้นะคะ
เป็นคำนิยามของประโยคนึงที่เขาบอกว่า

คือแบบมันชัดเจนมากจริงไม่ต้องทำอะไรมากมายคุณผู้ชมค่ะ
ดีมีความละมุนละไมมีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวและอย่างคลิปล่าสุดที่พี่นุ่นเขาลงใน ไอ จี ค่ะกำลังเดินเล่นกับบรรดาน้องแกะเป็นฝูงเลยความน่ารักของน้องแกะดูสิวิ่งตามด้วย นะฮะ น่ารักมากนะ ความสวย สดใสของนางเอกสาวคนนี้ชนะเลิศไปเลยเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยค่ะโอ้ เออ เหมือนเลี้ยงไว้อะ
หนึ่งว่าพี่นุ่นเป็นเจ้าของภูเขานี้ มัน เข้าไปหมดเลย ชีวิตดี เนาะ ค่ะ เออ เออนะคะ พี่นุ่นเนี่ยว่าชีวิตดีแล้วนะจะบอกว่างานการก็ดีนะคะอยู่ในวงการบันเทิงมานานแต่ว่าไม่เคยหายไปจากหน้าจอเลยนะคะและที่สำคัญนี่ประก ค่ะถูกต้อง
คู่รุ่นน้องด้วยล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ ประกบคู่กับน้องก้าวจิรายุกันไปเลยคุณผู้ชม มาดูกันหน่อยละกันเจอกันในผลงานเรื่องล่าสุดค่ะ
ต้องบอกว่าคู่นี้นะเขาเป็นสิบหกปีแห่งความหลังนะคะ

คุณดูซะก่อนจ้ะนะเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดค่ะ
สมัยนั้นหนุ่มก้าวก็เป็นหลานพี่นุ่นนะคะ
เล่นเป็นหลานตอนนี้เล่นเป็นพระเอกคู่กันเหรอ?
ไม่แต่ว่านุ่นน่ะหน้าเด็กเหมือนเดิมสวยขึ้นกว่าเดิมด้วยอะ
รอดูแล้วกันสมัยนี้เด็กโตไวนะ
ซึ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือแม้เวลาจะผ่าน สิบหก ปีแล้วเนี่ย
ก้าวจีรายุนะก็เป็นนุ่มหล่อขึ้นโตขึ้นนะคะ
แต่พี่นุ่นนะยังคงความสวยไว้เป๊ะจริงนะคะ
หน้าเด็กลงทุกวันเรียกว่าเธอเนี่ยเป็นนางเอกตัวแม่ในยุคนี้เลยก็ว่าได้
ประกบกับนางเอกรุ่นน้องมาแล้วหลายคน
แต่ละเรื่องนะปังปุริเย่ไปเลยค่ะ
ไม่ว่าพระเอกจะเด็กกว่าแค่ไหนก็ไม่ก็สามารถนะ
เข้ากับเคมีนางเอกคนนี้ได้อย่างดีเลย
พี่นุ่นเอาอยู่นะทุกบทเลย พระนางที่เข้ากันตลอดเลย
ซึ่งละครเรื่องเข็มซ่อนปลายนี้ค่ะกำลังเร่งถ่ายทำอย่างหนักทีเดียวนะ
เพื่อให้ทันออกอากาศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ก้าวจิรายุค่ะได้เผยกับบันเทิงไทยรัฐของเรานะว่า
กลับมาทำงานกับพี่นุ่นครั้งนี้ยังคงสนุกเหมือนเดิมเลยค่ะ

ตอนแรกก็เหมือนทำความรู้จักกันใหม่เหมือนกันนะครับ
มันไม่ได้ไม่ได้เจอนานแต่ว่าพี่นุ่นเขาก็ช่วยเราเยอะนะครับ
เราก็มีความสุขแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีใจได้กลับมาทำงานกับพี่นุ่นอะไรอย่างนี้ครับผม
ผมก็รู้สึกว่าเขาก็แบบมีความสนุกแบบอยู่ตลอดอะไร
ผมก็รู้สึกว่าก็จะเป็นสิ่งนี้มั้งที่เขาเข้าได้กับทุกคน